สุกิตกันดีกว่านะคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่า
ไม่ให้เสียชื่อนะคะเป็นสายบุญค่ะ

ขนาดกักตัวสิบสี่วันยังต้องกักตัวที่วัดเลย
แต่ว่าหลายคนก็สงสัยคุณบี้สุกริต
สัมผัสใกล้ชิดใครมาถึงต้องกักตัว สิบสี่ วัน

เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะเมื่อสองวันก่อนค่ะ

ภาพที่พี่บี้เนี่ยโพสต์ผลตรวจโควิดนะคะ

เข้าใจผิดคิดว่าพี่บี้ไปเสี่ยงมาตอนไหนค่ะ

พี่บี้มีเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐตรวจสอบให้แล้วคุณผู้ชม
เรื่องของเรื่องก็คือวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา

คุณบี้และแฟนคลับเนี่ยเดินทางไปมอบเงินจำนวนนึงนะคะ

น้ำดื่มอาหารแห้งให้กับโรงพยาบาลที่แม่สอดนะคะ

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายน

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและภรรยาติดโควิด

บี้สุกริตเป็นผู้สัมผัสสูงนะคะ

พี่บี้ไปมอบของตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคุณผู้ชม
หากนับไทม์ไลน์ย้อนกลับไปกลับมานะคะ

ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงแต่ไหนนะ

โดยเริ่มนับจากวันที่ เจ็ด กันยายน

อยู่วัดที่อุทัยไปทำบุญพอดีนะคุณผู้ชม
ก็เลยกลับตัวที่วัดไปเลยค่ะ

ว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ดิฉันก็เอ๊ะ โทรไปไม่ติดไม่มีสัญญาณ

ก็เลยโทรถามผู้จัดการส่วนตัวนะคะ

ว่าผอโรงพยาบาลติดเนี่ยค่ะอยู่วัดพอดีนะคะ
ก็เลยนี่แหละค่ะแยกมาอยู่กุฏินึงเลย
ขอพระท่านหลวงพี่

จะได้ปฏิบัติธรรมไปในตัวเลยนะคะ
พี่ยังฝากบอกผ่านผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ติดโควิดนะคะ

ก็จะออกมาตรวจครั้งใหญ่ให้มั่นใจอีกทีค่ะ

คือปกติเขากักตัวอยู่บ้านอยู่คอนโดไปนะคะ

พี่บี้ตอบมานะคะบอกว่านะคะบอกว่า

กลัวติดโควิดมากกว่า

เอาจริงตอนนี้โควิดน่ากลัวกว่าผีนะ
พี่จะกลัวโควิดมากกว่าผีก็ไม่แปลกคุณผู้ชม
น่าจะกักตัวอยู่วัดแล้วก็ทำสมาธิไปด้วย

แต่ว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว

แล้วจะบอกว่าที่แกได้สวอปตรวจเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
คือที่ผ่านมาคุณบี้เขาระวังเนื้อระวังตัวมากนะคุณผู้ชม
เห็นภาพอยู่ตัวครั้งแรกน้ำตาไหลเลยจ้า

แล้วก็เลยกักตัวที่วัดไปเลย